ทีนี้พาไปที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

พื้นที่นี้เนี่ยมีคดีรักทรัพย์บ่อยก็ต้องยอมรับแบบนี้
โดยเฉพาะถังแก๊ส

เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อวานนี้

แม่ค้าบอกว่าเอาถังแก๊สมาคืนเถอะ

ค่ะ เสียความรู้สึก
อยากจะฝากโจรยังไงบ้างครับถ้าเกิด
โอ้ถ้าอยากให้เอากลับมาคืนเถอะค่ะ เดี๋ยวจะเลี้ยงขนมครก

ขายขนมครกอายุสามสิบห้านะคะ
สูญเสียถังแก๊สไปสิบห้ากิโลกรัม

คือถังแก๊สพวกนี้มันเอาไปขายต่อได้คุณเขียนมาสอน

ถ้าเอาไปขายต่อร้านรับซื้อของเก่าร้านอะไรแบบนี้

ผิดด้วยนะซื้อของโจรเนี่ย ใช่ค่ะผิดด้วยนะคะ รับซื้อของโจรเลย ครับ
ค่ะก็จนต้องออกมาวิงวอนว่าเอามาคืนเธอ

เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้กับทีมข่าวแท้รัฐทีวีของเราฟังนะ

ตัวเองเนี่ยก็เข็นรถขายขนมครกมาสามปีแล้ว
เมื่อวานนี้เก็บร้านไปตอนบ่ายสามโมง

แต่พอตื่นเช้ามาวันนี้อ้าว

เหลือไว้ให้แค่หัวเตากับสายแก๊ส

ถังแก๊สสิบห้ากิโลเนี่ย สองพัน กว่าบาทนะ

บางคนอาจจะดูว่ามันก็ไม่ได้เงินเยอะมากอะไร

หาเช้ากินค่ำมันมีค่ามากนะ

เพราะว่าสั่งแก๊สมาเนี่ยต้องมัดจำค่าถังสองพันกว่าบาท

ธันวาคมก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเหมือนกัน
ลักถังแก๊สที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวไก่

ศรีราชาเหมือนกันสามถัง

คืออย่าขโมยเลยถ้าหิวมาบอกดีกว่า